มาดูเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดกันหน่อยค่ะ

บริเวณตะเข็บชายแดนอย่างที่อำเภอแม่สอดที่จังหวัดตาก
ล่าสุดเนี่ยทางทหารก็มีการนำรถไปรับตัวคนไทยห้าสิบเอ็ดคน
ที่ข้ามมาจากฝั่งบ่อนกาซิโนฝั่งเมียนมา

แล้วทั้งหมดเนี่ยพอข้ามกลับมาแล้วต้องกักตัวก่อน

ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยบริเวณทางเข้าท่าข้ามธรรมชาติ
ริมแม่น้ำเมยที่บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยนะคะ

แล้วก็จะมีรถบรรทุกทหารรถตู้โดยสาร
รถบรรทุกที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
มีผ้าใบต่างปิดมิดชิดหลายต่อหลายคันนะคะ
เพื่อที่จะรับตัวคนไทยล็อตนี้ห้าสิบเอ็ดคนค่ะ
เพราะว่าคนไทยกลุ่มนี้เขาแสดงความประสงค์กับทางฝ่ายความมั่นคง
ของทางฝั่งเมียนมาว่าจะขอกลับมาที่ฝั่งไทย
เอาจริงคือโควิดมันก็ระบาดหนักมากอะค่ะ
แล้วทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด

ถ้าเกิดผลออกมา ผลออกมาเป็นลบ
ก็จะมีการกักตัว
แล้วก็จะถูกส่งตัวไปยังสถานกักกันของรัฐ
หลังจากนั้นต้องโดนดำเนินคดีนะคะ

ทางนายแพทย์ทงชัยกีรติหัทยากร

แล้วก็คณะเนี่ยนะคะก็จะเดินทางมาติดตามเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลสนาม
ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอแม่สอด
พุ่งสูงจนโรงพยาบาลรับไม่ไหว
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเองเขาก็รับได้ประมาณสองร้อยสี่สิบห้าเตียง
แต่ทีนี้จำนวนผู้ป่วยที่มารักษาตอนนี้ยังมีไม่ถึง

เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลตรงแนวชายแดนด้วยไงคะ
คนก็อาจจะข้ามแสดงความประสงค์ขอข้ามกลับมา
ถ้าเกิดว่ามันเยอะอาจจะต้องมีโรงพยาบาลสนามนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่
กองกำลังนเรสวนเขาก็มีการปรับแผนการรับมือ
แรงงานชาวเมียนมาที่อาจจะมีการ ลักลอบเข้ามา
หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
สามารถอยู่ในไทยได้ก็อาจจะทะลักเข้ามาด้วย
แล้วก็มีการเสริมกำลังเตรียมลงพื้นที่ตลอดแนวชายแดน

หลังจากที่พลโทอภิเชษซื่อสัตว์แม่ทัพภาคที่สาม
ลงพื้นที่ตรวจแล้วก็สั่งการไปช่วงเมื่อวานนี้นะคะ